ไปดูตำรวจสภเมืองเพชรบุรีบ้างค่ะเขาก็นำตัวสองโจรแม่ลูกโหดนะคะ
เพราะว่าใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าและกันไก่แทงแม่ค้าโอ้ย
ขายน้ำมันขวดเพื่อจะชิงทรัพย์โอ้โหต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ชิงทรัพย์แล้วก็ในที่สุดโดนตำรวจจับกลุ่มตัวได้
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่คือโฉมหน้าของนางสาวเพ็ญสว่างดี
อายุสี่สิบเก้าปีและนางสาวอรวรรณจันกระจ่าง
อายุสามสิบห้าปีชาวอำเภอเมืองเพชรชบุรีนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาสองแม่ลูกที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จากข้อหากระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ในช่วงเวลากลางคืน
และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
เพราะว่าสองแม่ลูกนี้เนี่ยก่อเหตุใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า
ไปช็อตนางบุญประคองวงนามอายุหกสิบปีที่ขายน้ำมันขวด ช็อตยังไม่พอ
ใช้กันไกลแทงคอและขาจนบาดเจ็บแล้วก็ชิงเงินสดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นี่สองคนนี้คือคนก่อเหตุนะคะ เมื่อสักครู่ภาพแรกน่าจะเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ หลังจากที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาใช้วิธีแบบนี้ค่ะ
คือทำทีไปซื้อน้ำมันเติมรถจักรยานยนต์แล้วขอติดเงินไว้ก่อน
แต่ทีนี้ทางคุณยายตุ๊กซึ่งเป็นคนขายปฏิเสธไม่ให้ติด
สองแม่ลูกก็เลยเข้ามาทำร้ายร่างกายในบุญนางบุญประคองหรือยายตุ๊กจนบาดเจ็บ
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ
หมายเลขทะเบียนกไก่ดชดาสองสามหกสี่เพชรบุรีหลบหนีไปค่ะ
เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่ง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่ร้านขายน้ำมันขวดริมทางหน้าเพชรพรีเซนเตอร์เขตพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรีจนกระทั่งตำรวจออกหมายจับนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็มามอบตัวตามหมายจับโดยนางสาวอรวรรณให้การรับสารภาพบอกว่า
ตัวเองกับแม่เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดจะเติมน้ำมัน
แต่ไม่ได้เอาเงินติดตัวไปก็เลยขอติดเงินค่าน้ำมันเอาไว้ก่อน
แต่ยายตุ๊กคนขายเนี่ยไม่ให้ติดและไม่เติมน้ำมันให้ คนที่เป็นแม่ก็เลยเปิดประตูเข้าไป
ใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตยายตุ๊กแล้วยังเกิดการต่อสู้กันด้วย นางสาวอรวรรณ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นลูกเนี่ยก็เข้าไปห้ามแล้วก็พาแม่ขี่รถหลบหนีไป
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีก่อนจะติดต่อมามอบตัวกับตำรวจนะคะ ซึ่งการจับกุมครั้งนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภเมืองเพชรบุรีสืบทราบว่ายายตุ๊กผู้เสียหายเนี่ย
ก็คุ้นเคยกับผู้ก่อเหตุสองแม่ลูกนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าสองแม่ลูกที่ก่อเหตุเนี่ย
จะมาช่วยเก็บถ้วยเก็บชามเวลามีงานวัดใกล้บ้านเป็นประจำ
สองแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างกวาดขยะและจะมาเติมน้ำมันขวดที่ร้านยายตุ๊กบ่อย
ก็เลยทำให้ยายตุ๊กเนี่ยจำรถและรูปภัณฑ์ของผู้ก่อเหตุได้นะคะ
แหมคนกันเองรู้จักกันยังทำกันได้เนาะ